เอาล่ะคุณผู้ชมไปที่ปลาจีนบุรี

เขาบอกว่าหน่อแฝดคุณผู้ชมเคยเห็นไหม
แต่ข่าวนี้เขาบอกเขาไม่เคยเห็น

บอกว่าโอ้มะพร้าวลูกนี้นะไปเจอนะแล้วก็เอามาวางไว้หน้าบ้าน
เลขที่ห้าสิบสองนะหมู่แปดนะตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปลาจีนบุรีนะครับมาวางได้สักพักแล้วเฮ้ย
มันแทงหน่อแต่แทงหน่อแฝดก็แปลกใจนะครับ
ชาวบ้านก็รู้ข่าวรู้ข่าวทำไงอะรู้ข่าวก็มาดิ
นี่คนมาขอซื้อด้วยนะซื้อแพงด้วยซื้อแพงด้วย
ขอซื้อหมื่นนึงขายไหมพี่ไม่ขาย นี่แล้ว โอ้โห
แล้วคุณยาย คุณยายคำพองแปดสิบเก้าแล้ว ใจแข็งนะ
เขาบอกแก่ฉันแก่ปานนี้แล้วแกพูดเองนะ
ปานนี้ฉันยังไม่เคยเห็นเลยมะพร้าวแทงหน่อแฝดแบบนี้
ต้องเอาสิ่งดีดีมาให้บ้านนี้แน่ชาวบ้านก็มาส่องเลขกันต่อ
เขาบอกเขาเห็นเลขนะคุณผู้ชมต้องดูเองนะ
คุณผู้ชมต้องดูเองนะครับเนี่ยจะเอาไปเสี่ยงโชค
แล้วก็ช่วยกันตีเลขด้วยเขาบอกอะไรนะ
ก็นับใบมะพร้าวแล้วกันนั่นน่ะสองหน่อเนี่ย
เอาหน่อแรกนับได้สี่ใบหน่อที่สองนับได้ห้าใบ
ครับคุณผู้ชมก็ผสมสลับหน้าหลังเอ่อ
กันเอาเองก็ อาจจะจับมาเรียงก็ได้
หรือเอาไปบวกกันก็ได้ อ่าถ้ามีสามตัวก็บางคนเขาไปสลับไปสลับมา
เออไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน แต่ยายคำพองยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะ
ครับ มะพร้าว เมื่อกี้อะไรนะมะพร้าว มะละกอบ้างไหมพี่เบิร์ต
มะละกอ มันจะแปลกยังไงมะ มะละกอแปลก
ปกติมันต้องงุ้มลงชี้ลงดินอันนี้แทงขึ้นฟ้าโด่ขึ้นมาเลย
มันงัดขึ้นมาแบบนี้ เป็นสายพันธุ์แขกดำครับ ครับครับ อ่า
ต้นเนี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตรครึ่งแล้วบริเวณยอดก็มีลูกมะละกอออกมาแปดลูก
แต่ไอ้ลูกบนสุดนี่แหละที่แปลกสุด อืม
ต่างจากลูกอื่นลักษณะลูกอื่นเนี่ยมันชี้ลงดินอันนี้ชี้ขึ้นฟ้า
มะละกอต้นนี้ครับปลูกไว้ในอ่าบ้านบ้านเลขที่เนี่ยต้องมา ครับ
ทับสองครับอยู่หมู่สิบสองโอ้โหสองเยอะเว้ย
อำเภอสวรรคโลกที่สุโขทัย
ป้าแอดเจ้าของบ้านครับชื่อจริงอืมชื่อสดสวยซะด้วย อ่า
ป้าแอดอายุหกสิบเจ็ดนะครับเล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยเอามะละกอต้นนี้มาปลูกไว้เมื่อเมื่อปีก่อน
และที่ผ่านมาก็ออกลูกมาเป็นปกติหมายถึงต้นมะละกอนะ
อออกลูกมาเป็นปกติกระทั่งสัปดาห์ก่อนเนี่ยอืม
ป้าก็แวะมาเก็บลูกมะละกอสังเกตเห็นเอ้ยมันแปลกอยู่ลูกนึงเว้ย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะนำโชคลาภมาให้
เพื่อนบ้านที่ชื่นชอบตัวเลขก็บอกเลยว่าจะเอาเลขที่บ้านสองหกหนึ่งทับสองนี่แหละวะ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคครับ อ่าแต่แขกดำเนี่ยแม่สดสวย
ต้องปล่อยให้มันสุกคาต้นนะครับกินสุกอร่อยแขกดำเนี่ย
ละกอแขกดำเนี่ยไปเพชรบูรณ์ครับไปเจอเต่ายักษ์
ไปเจอเต่ายักษ์กลางถนน คุณผู้ชมครับเออพี่เขาเลยเอากลับบ้าน โอ้ ยังหดหัวอยู่เลย
เอากลับบ้านไปนะครับไม่รู้ได้อาบน้ำหรือเปล่า
คนปะแป้งเต็มเลย เออนะฮะชาวบ้านเนี่ยไปที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหนึ่ง
เป็นบ้านวังทองอยู่ตะบนบึงกระจับวิเชียนบุรีนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ไป
ดูนะครับเต่ายักษ์นะครับที่เจ้าของบ้านจับได้เอามาชั่ง
ปลั่งกลางอายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าโอ้ยสองวันก่อนนะ
คุณนักข่าวนะครับผมได้ขี่มอไซค์จะกลับบ้าน
เต่าตัวนี้มันเดินชูคออยู่กลางถนนนะครับ
ผมก็กลัวรถจะทับมันเนี่ยก็เอากลับบ้านก่อนนะครับ
และตั้งใจว่าจะนะครับปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำต่อไป
แต่ตกกลางคืนเนี่ยผมฝันพี่โอ้โหดูตัวใหญ่จริง
นี่ครับตกกลางคืนฝันฝันบอกว่ามีคนมาบอกว่า
เอาเต่าไปปล่อยซะนะไปปล่อยในที่ปลอดภัยนะ
แล้วเดี๋ยวจะให้เลขนั่นแล้วมีการให้เลขในฝันด้วย
เลขในฝันบอกได้ดิพี่เขาฝันเก้าสองนะ
มาก็แปลกใจนะเชื่อว่าเต่าจะนำโชคนะครับ
ตอนนี้กำลังหาแหล่งน้ำอยู่นะครับจะเอาไปปล่อย
คือถ้าหาได้จะไปปล่อยทันทีเลยที่ผ่านมาเขาไม่เคยเจอเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
พี่ว่าเต่ามันอายุเท่าไหร่ตัวขนาดนี้เขาบอกว่าสามสิบปีขึ้นไป

ขณะที่ชาวบ้านนะครับก็นี่แหละครับไม่รู้อาบน้ำหรือเปล่าแต่แป้งเต็มตัวเลย แป้งมาก่อนเลย
ทาถูทาถูนะนะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรอันนี้อันนี้บอกไม่ได้คุณผู้ชมต้องดูเอง
แต่แต่พอทาถูทาถูกันเสร็จปั๊บมันเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ เออ หนึ่งเฮ้ย เออ
แต่อย่าให้เต่ากัดล้อจ้ะนะ ทำไมอะ
จะช้าเลยนะคันนี้ โอ้นี่แหละครับตามนี้นะครับ